ก็เจองูเหมือนกันแต่เจอตัวเดียวตัวเดียวก็พอแล้วมั้งคะ
เพราะมันตัวใหญ่ถึงสี่เมตรที่สำคัญเนี่ยมันกำลังเจ็บอยู่
ก็เลยจะต้องให้พี่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยหน่อยค่ะ มาช่วยงูจริงจริง
ไปช่วยกันไป ไปช่วยมันหน่อยไปที่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง
หมู่หกบ้านหลังใหญ่หลังนี้มาถึงนะคะพี่กู้ภัยมูลนิธิสว่าง
โรจนธรรมสถานสถานสัตหีบครับบอกว่าคุณพรพันธ์ผลอาจอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นช่างรับเหมาซ่อมแซมบ้านเนี่ยเขาเจองูตัวใหญ่มันบาดเจ็บมา
แล้วมันก็เลื้อยเข้ามาหลบซ่อนตัวภายในบ้านหลังนี้นะคะ
พี่ช่างรับเหมาบอกไม่รู้จะช่วยได้ยังไงซ่อมบ้านเป็นอย่างเดียว
ซ่อมงูรักษางูไม่ได้ ก็เลยให้พี่เจ้าหน้าที่นี่แหละมาช่วยเหลือ นะคะ เออ ตอนเจอแล้วก็เลย เอา
พอพี่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็เอาอุปกรณ์จับงูนะคะมาเขียดึงดึงมาจับแบบ
มัน หนีบคอเลยค่ะ มันกำลังดุร้ายเลยนะยิ่งช่วงที่มันแบบบาดเจ็บนะ
ใช่นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ อะจับมันขึ้นมาเห็นเลยค่ะ นี่ไง
ว่ามันมีบาดแผลช่วงลำตัวหลายพื้นที่หลายจุดเหมือนกันโอ้โหกัดจนไปถึงเนื้อข้างใน
ให้เดาก็น่าจะแบบไปโดนฟัดกับหมามาถูกไหม เออเพราะว่าแผลเวอะหวะเหลือเกิน อาจจะนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าบ้านหลังนี้นะคะลักษณะบ้านก็คือเป็นบ้านปูนสองชั้น
รั้วรอบขอบชิดดีนะแต่ว่างูเนี่ยมันมาซุกอยู่บริเวณข้างบ้านนะคะ
แล้วก็เอาแลนสีเขียวเนี่ยคลุมมันเอาไว้เพราะป้องกันมันจะขยับขยื่นไปไหนเนาะ
การจับงูเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายนะคะก็ยากลำบากอยู่พอสมควร
เพราะงูมันก็สู้มันก็หนีมันก็กลัวนะคะใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีก็จับได้
แล้วก็พยายามเอาใส่กระสอบ กระสอบดูเล็กไปนิดนึง โอ้ สุดท้ายผมว่าเดี๋ยวน่าจะต้องส่งให้สัตวแพทย์เขาดูแลสักพักหนึ่งก่อน
หน่อยเพราะว่าเป็นแผลเยอะเลยอะเดี๋ยวติดชงติดเชื้อตายได้ แล้วค่อยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติถ้าหายแล้วนะ